ทีนี้พฤติกรรมแบบนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เหมือนกัน
เราคุยกันมาตลอดนะก๊อฟเนาะพี่เบิร์ตนะ
ว่าพระสงฆ์เดี๋ยวนี้ท็อปฟอร์มมากเลย
บุกจับพระนอกรีดห่มจีวอนชิวอยู่บ้านแทนวัด

แต่นี่ไปอยู่บ้านแทนวัดค่ะจำบ้านแทนจำวัดนี่ค่ะ
คือชาวบ้านเห็นแบบนี้มานานแล้ว
ขยี้ตาสักสิบแปดครั้งค่ะว่าเอาให้ชัดว่านี่คือพระสงฆ์
หลังจากมั่นใจแล้วก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิป

ชาวบ้านถ่ายคลิปส่งมาให้เรา

ตรวจสอบเราประสานไปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
Game over แล้วนะคะปิด job แล้วค่ะ
โดนรวบแล้วนะคะแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เอาคลิปก่อนละกันเอาต้นเรื่องก่อนนะคะ

คุณนักข่าวคุณช่วยดูหน่อยว่านี่พระสงฆ์หรือเปล่า
แล้วทำไมพระสงฆ์นี่มันมีพฤติกรรมแบบแปลก
พระสงฆ์แทนที่จะไปอยู่วัดนี่นี่นี่

แล้วรู้ไหมคะว่าตรวจสอบแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเมีย

กลางคืนเนี่ยกลับมานอนที่บ้าน
กลางวันตอนเช้าขับรถเก๋งออกจากบ้านไปอยู่ที่วัด
บินทบาทก๊อฟแค่นั้นยังไม่พอค่ะรู้ไหมคะมันจะมีอีกคลิปหนึ่ง

ถ้าดูผิวเผินทานโทษนะคะนึกว่ากุฏิพระ
นึกว่าอยู่ในวัดน่ะเนอะ นึกว่าอยู่ในวัดแต่นี่คือบ้าน
ครับแต่นี่คือบ้านค่ะคุณผู้ชมนะคะ

นี่แทบจะไม่เรียกว่าพระสงฆ์แล้วนะคะถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้
ศึกมาเถอะค่ะศึกออกมาทำให้เป็นกิจจัดลักษณะเลย
ถ้าอยากเป็นคารวาสก็เป็นเต็มตัวเลย
ชาวบ้านบอกว่าวันดีคืนดีไปเดินช้อปปิ้งก็มี
ไปเดินซื้อของจากร้านค้าในชุมชนนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ
ปักหมุดให้ก่อนเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
เกิดที่ชุมชนวัดโสมณัฐตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี

พอชาวบ้านไม่สบายใจส่งคลิปนี้ให้เราตรวจสอบ
เพราะชาวบ้านบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยนะคะ
คุณไม่คู่ควรที่จะถูกเรียกว่าพระสงฆ์เลย
พระสงฆ์ผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่สิ่งที่ดูคุณทำ

เอาล่ะ เรารับไม้ต่อไปตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นได้มาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นบ้านของลูกของเมียนะคะ แล้วพระเนี่ยพฤติกรรมคือเที่ยวไปเที่ยวกลับระหว่างบ้านกับวัด ครับ
เป็นแบบนี้มากว่าสามปีแล้วอะสามปีนานไหมคะก๊อฟนานมากนะคะ
กลางคืนจะขับรถเก๋งมานอนที่บ้าน มานอนที่บ้านกับลูกกับเมีย
นอนที่บ้านกับลูกกับเมียพี่เบิร์ต จากนั้น นี่ไงถึงบอกไงตอนเช้าจะขับรถเก๋งออกไปกลับไปที่วัดบางวันไม่กลับมาที่บ้านก็มีนะคะ ครับ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
ทีนี้เอาล่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่เลยค่ะ เฝ้าสังเกตเฝ้าสังเกตการจนมั่นใจว่าพระรูปนี้มีพฤติกรรมแบบที่ชาวบ้านแจ้งมาจริงๆ
นักข่าวของเราได้ข้อมูลบอกว่าสักประมาณสิบโมงเช้า
พระสงฆ์รูปนี้ จะขับรถกลับเข้ามาที่บ้าน
พร้อมกับมีการขนข้าวขนของเข้าไปในบ้าน
ดอกไม้ทูบเทียนถุงข้าวปลาอาหาร
ลักษณะคือไปบินทบาทแล้วก็กลับมาแล้วเอาของกลับมาที่บ้าน
จากนั้นก็ขับรถออกจากบ้านไปสักประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา
จังหวะนี้แหละค่ะคุณผู้ชมลองดูหน้าจอนะคะ

จังหวะนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกับนักข่าว

นี่นะคะอยากให้ดูค่ะคุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
บล็อกแล้ว จับเลยครับเข้าเลยพี่ บล็อกแล้ว ไปไปไปไป ผมมาที่นี่

รถหน่อยมาที่ประจำเลยเหรอครับ

หลวงพ่อไปบินทบาทที่ไหนมาเมื่อเช้า

อ้าวแล้วเมื่อเช้าออกรถไปไหนมาครับ

แล้วก็ตรวจสอบใบสุทธิกันหน่อยไหม?

ตรวจสอบใบสุทธินะครับเป็นของพระสุวพีสุเมโทท่านอายุห้าสิบสี่ครับ
เป็นระบุนะในใบสุทธิบอกว่าเป็นพระลูกวัดที่วัดคลองสองจังหวัดปฐุมธานี

ดูดูในย่ามก่อนนะฮะ
ค้นในรถค้นในย่ามไปเจอมีดพระ
แล้วก็มีใบกระท่อมสดแช่อยู่ในกระติกน้ำแข็งด้วย

โดยพระสุวพีท่านยอมรับว่ากลับมานอนที่บ้านกับลูกกับเมียจริง

แสดงว่าเป็นพระจริง ใบสุทธิของจริง เป็นพระจริง ของจริงแต่ทำไมไม่อยู่วัดเดี๋ยวพี่เล่าต่อ
เพิ่งจะถูกเจ้าอาวาสวัดคลองสองขับออกจากวัด

ขึ้นไหมฮะว่าการที่เรากลับมาอยู่บ้านหรือ อันนั้นก็ผิดผมก็ยอมรับผมยอมรับว่าผิด
พระอยู่บ้านไม่ได้นะโยมนะมันก็ไปไปมามา

ค้างที่บ้านกี่วันแล้วครับ คือไปไปมามันมัน

ก็ผมรอผมไปหาวัดไงแล้วผมหาวัด
ผมเอาของที่ในกุฏิไว้ไม่ได้
ไม่ได้เข้าใจแล้วผมจะให้ผมไปนอนที่ไหนอะ
ต้องไปนอนวัดเออ เออนักข่าวเราก็นอนวัดไงหลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นพระ ผมชอบนักข่าวเรากับนักข่าวพี่พี่
ออกแดงเมื่อกี้นะคือเขาก็สอบถามไม่ได้ข้อที่จริง
นะเก่งนะเก่ง จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวพระสุวพีนะครับไปที่วัดพืช
นิมิตรนะครับเพื่อรอให้เจ้าคณะตำบล
เนี่ยสอบสวนจากการสอบประวัติพบว่าท่านได้อุปสมบทแล้วก็จำพรรษาที่วัด
ทวีการะอนันต์อยู่ที่ปฐุมธานีและ
วัดได้ทราบเรื่องแล้วแล้วสั่งให้พระสุวพีศึกทันทีโดยไม่ต้อง รอสอบสวน แต่ขณะที่พระสุวพีรอการลาสิกขาปรากฏว่าท่านเรียกวินมอเตอร์ไซค์ให้มารับฮะ อืม ค่ะ
ถ้าเรียกวินมอเตอร์ไซค์ให้มารับแล้วก็อ้างว่าจะไปกดเงิน
พอกดเงินเสร็จคราวนี้ก็ กลับมาที่วัดแล้วก็ไปที่รถเก๋ง
แล้วก็ขับหนีออกไปเรื่องราวมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ
แสดงว่าตัวท่านเองก็มีพฤติกรรมตั้งแต่ก่อนมาแล้ว

จะบอกพระนอกรีดนะคะช่วงนี้มีเยอะมากเลยนะคะ
อยากจะบอกว่านรกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชื่อน้ำพริกนะคะอืม